ราวุฒิมาสุกกันบ้างนะครับล่าสุดหลังจากที่เขานั้นต้องเผชิญกับปัญหาชีวิต
แล้วก็เข้าพบกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการได้สังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สารวุฒิมาสุกนะครับหลังจากที่ถูกสโมสรหนองบัวพิชยะยกเลิกสัญญา
นี่เป็นภาพเก่านะครับก็หายตัวไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
เข้าพบกับนายกสมาคมเพื่อพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลถึงการมอบโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับสารวุฒิ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่า สารวุฒิมีความตั้งใจจะกลับมาเล่นบอลจริงอีกครั้ง
แล้วก็มุ่งมั่นกับการเป็นนักเตะอาชีพกับโอกาสที่ได้รับ
ปัจจุบันสารวุฒิในวัย ยี่สิบเก้า ก็เป็นแข้งมากประสบการณ์นะครับ
การค้าแข้งกับสโมสรชั้นนำในไทยลีกหลายทีมนะครับทั้งเมืองทอง
ทั้งบีจีนครราชศรีมานะครับ พี ที ระยองแล้วก็ในลีกรอง
ทั้งหนองบัวพิชยะแล้วก็จามจุรียูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมที่ทำให้เขาแจ้งเกิดครับ
ส่วนเรื่องของธีรสินแดงดายินดีกันหน่อยนะครับ
กองหน้าทีมชาติไทยของชีวิตสื่อเอสพร้าวในเจลีก
ให้น้องว่ามาคัสนะครับที่ห่างจากแมทริดนะครับ
ลูกชายคนแรกในสามปีด้วยกันก็ได้มีเพื่อนร่วมทีมชาติ

ด้วยการรวมถึงธนบูลเกษารัฐด้วย
ธีรสินเวลานี้ก็ไม่สามารถเดินทางกลับมาที่ไทยได้นะครับ
ก็มีการโพสต์ข้อความว่ามีโอกาสจะกลับไปหาลูกให้เร็วที่สุด
แล้วขอให้ทั้งคู่แข็งแรงไวครับ
ส่วนภรรยาของธีรสินก็ได้มีการโพสต์รูปเปรียบเทียบระหว่างลูกชายทั้งสองคนด้วยครับ
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะครับฟุตบอลในย่านอาเซียน
แข่งขันวีลีกของเวียดนามอาจจะเป็นลีกแรกในเอเชียที่กลับมาแข่งได้อีกครั้ง
หลังจากที่สมาคมฟุตบอลของเวียดนาม
ตัดสินใจที่จะให้การแข่งขันวีลีกกลับมาแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
หลังจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อของเวียดนามมีจำนวนไม่เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับ
ปัจจุบันในเวียดนามมียอดผู้ติดเชื้อ สองร้อยหกสิบแปด คน
แล้วก็นะครับหายไปแล้วได้สองร้อยสองคนด้วยกัน
ไม่มีผู้เสียชีวิตและจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อวันมีจำนวนไม่ถึง